พอพูดถึงมาตรการ ห้าพัน บาท สาม เดือนเนี่ยค่ะ

คุณลุงขายเฉาก๊วยอายุ
ขายอยู่ที่ปากช่องนครราชศรีมา
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นเรื่องนี้ในโลกโซเชียลบ้างแล้ว
คุณลุงไปเจอกับวัยรุ่นคนนึงที่ต้องขออนุญาต
ตำหนิว่าวัยรุ่นคนนี้ใจดำยิ่งกว่าเฉาก๊วยของคุณลุง
เพราะวัยรุ่นผู้ชายคนนี้ไปซื้อเฉาก๊วยลุง แล้วทำเป็นหวังดีถามลุงว่าเออลุงลงทะเบียนหรือยังเราไม่ทิ้งกันน่ะ ลุงได้ห้าพันทั้งสามเดือนนะลุงบอกว่าลุงอ่านหนังสือไม่ออกอ่า อืม

วัยรุ่นคนนี้บอกว่าเดี๋ยวผมจัดการให้

แต่สุดท้ายเนี่ยได้เงินมาจริงนะห้าพัน
วัยรุ่นคนนี้ให้ลุงไปพันเดียว

มีลูกค้าอีกคนนึงมาซื้อเฉาก๊วยลุง

ลุงรู้ไหมเขามีมาตรการเยียวยาห้าพัน
ลุงบอกโอ๊ยรู้แล้วดีใจมากเลยเนี่ย

พันหนึ่งคนนี้บอกอ่าแล้วลุงโดนหลอกแล้ว
เขาได้ห้าพันไม่ใช่ได้แค่พันเดียว

ในชีวิตนี้ไม่รู้ว่าขายเฉาก๊วย
อีกกี่วันถึงจะได้พันหนึ่งแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
เพราะลุงบอกว่าลุงขายเฉาก๊วยวันหนึ่งนะ
คุณภาคภูมิได้เป็นหลักสิบบาทนะ

ดูสิยังไปหลอกแกได้นะคะครับ
เมื่อวานนี้นายมณัฐอัดสูงเนินพลเมืองดีค่ะ
พาคุณลุงที่ถูกโกงเงินไปแจ้งความที่สพปากช่องนครราชศรีมานะคะ

ด้วยเหตุที่ลุงแกอ่านหนังสือไม่ออก
ก็เลยให้คนอื่นกดเงินเยียวยาที่รัฐบาลให้มา ห้าพัน บาท
เลยทำให้ชายที่กดเงินเกิดกิเลสเอาเงินซะเอง
แล้วบอกลุงว่าเงินเข้าบัญชีแค่หนึ่งพันบาท

เรื่องต้นผู้กระทำผิดยินยอมแสดงความรับผิดชอบ
ไกล่เกลี่ยที่สพปากช่องวันนี้บ่ายโมง

แชร์กันเยอะมากเพราะคนเห็นใจลุงจริงนะคะ
แล้วก็มีข้อความของคนที่ก่อเหตุโพสต์เอาไว้
ช่วงเย็นยี่สิบเก้ามีนาคม
ครับ คนที่ก่อเหตุวัยรุ่นใจดำคนนี้

พอดีออกไปซื้อของเจอแกจอดขายเฉาก๊วย
ถามลุงว่าลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือจากรัฐหรือยัง
บอกไม่รู้อะไรเลยไม่ได้ดูข่าว
อธิบายให้แกฟังและช่วยลงทะเบียนให้

บอกเลยว่าแจกเงินแบบนี้ตาศรีตาสาไม่รู้อะไรจริง
เดือดร้อนจากโควิดสิบเก้าจริง
ถามแกแกบอกว่าก่อนหน้านี้ขายได้วันละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท
เดี๋ยวนี้ขายได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขายไม่ดีเลย
ใครเห็นแกช่วยอุดหนุนแกได้
ลุงบุญไหลเฉาก๊วยแท้แก้ร้อนในแถวโรงเรียนพระขนงใต้

คือหลังจากที่มีข่าวเรื่องลุงถูกหลอกขึ้นมา
ชาวเน็ตเขาเลยช่วยกันตามหา
แล้วก็สืบค้นไปจนเจอผู้ชายคนนี้ที่โพสต์เอาไว้ตั้งแต่

ทำทำเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นวัยรุ่นชายใจดี
ไปช่วยเหลือคุณลุงขายเฉาก๊วยที่ลงทะเบียนไม่เป็นมา

ที่ทำให้ตามตัวเจอค่ะ
ที่ทำให้รู้ว่าใครเป็นวัยรุ่นที่ไปหลอกลุงแกนะคะ
ทีนี้ค่ะพอมีการแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตัวคนที่ไปหลอกลุงเนี่ยก็โพสต์ข้อความชี้แจง
บอกว่าทางผมได้เจรจาขอไกล่เกลี่ยกับลุงแล้ว
นัดคืนเงินภายในเจ็ดวัน สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
เงินส่วนนั้นผมเอาไปใช้หนี้แทนแม่
ค่าซ่อมรถยนต์ขอโทษทุกคนจริงครับ

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคุณลุงผู้เสียหายนะคะ

คุณลุงอายุตั้งเจ็ดสิบแล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้วอยู่บ้านเป็นบ้านเช่าอยู่คนเดียว
ใกล้ถนนเลี่ยงเมืองในตำบลขนงพระอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
นี่ค่ะดูคุณลุงน่าสงสารขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

คุณลุงบอกนะตอนนี้รายได้วันหนึ่งไม่ถึงร้อยบาท
แล้วคุณลุงโชว์สมุดบัญชีธนาคารให้ดูเลยว่าถูกหลอกไปยังไงบ้างนะคะ

คือวันเกิดเหตุเนี่ยวัยรุ่นผู้ชายคนนี้ก็เป็นลูกค้าของลุงนี่แหละ
มาซื้อเฉาก๊วยแล้วก็มาถามลุงว่าลงทะเบียนหรือยัง

ลุงตอบว่าลุงทำไม่เป็น

วัยรุ่นคนนี้ทำทีเป็นพลเมืองดีอาสาช่วยคุณลุง
ก็ใช้อีเมลและเบอร์โทรศัพท์ของตัวเองนะ
ลงทะเบียนให้อืมลุงเห็นว่าโอ้โห
วัยรุ่นชายคนนี้ใจดีมากเลยอะลุงให้เฉาก๊วยกินฟรีไปห้าหกถ้วยอะ
ครับนี่ค่ะโอ้โหสิบสี่เมษายนมีข้อความ
แจ้งมาทางโทรศัพท์ของวัยรุ่นคนนี้ว่าเงินห้าพันบาทของลุงอะนะ
เข้าบัญชีแล้ววัยรุ่นคนนี้เลยรีบมาบอกลุงเลยว่า
ลุงเงินเข้าบัญชีลุงแล้วไปกดเงินไหมไปด้วยกัน
คือบัญชีที่ให้เนี่ยคือบัญชีของลุงบัญชีลุงค่ะ
แต่ว่ามือถือของวัยรุ่นอีเมลกับเบอร์มือถือของวัยรุ่นคนนี้
เราไม่ทิ้งการแจ้งมาเนี่ยก็เลยเข้ามือถือของ
ผู้ชายคนนี้ ใช่ไงลุงบอกว่าวัยรุ่นคนนี้
ให้ใช้อีเมลและเบอร์โทรศัพท์ของวัยรุ่นคนนี้

เพราะเห็นแล้วว่าเงินเข้าแล้วไม่ยอมให้ลุงไปกดเอง

ผมพาไปทำทีเป็นใจดีนี่ค่ะสิบห้าเมษายน
เอาเงินมาให้ลุงหนึ่งพันบาทแล้วบอกลุงว่า
เงินของลุงเข้ามาแค่พันเดียวนะ
ลุงบอกว่าโอ้โหพันหนึ่งก็ดีใจมากแล้ว
ปกติขายเฉาก๊วยไม่รู้ตั้งกี่วันกว่าจะได้พันหนึ่ง

แล้วแถมเฉาก๊วยให้กินฟรีไปอีกสิบถ้วยอะ

ลุงมากเลย เมื่อวันแรกตอนช่วยก็ให้ไปห้าหกถ้วย แล้วได้ไปอีกสิบ ทีนี้หลักฐานเนี่ยมันชัดครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเขาไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
สาขากมสี่ถนนธนรัฐตอนสิบโมงครึ่งนะสิบนาฬิกาสามสิบนาที
คือชัดเจนว่าคือลุงบุญหลายนะฮะลุงบุญไหลนะฮะที่เป็นลุงขายเฉาก๊วยนะครับ
กับผู้ชายที่มาช่วยอาสาว่าลงทะเบียนให้ลุงแล้วพาลุงมากดเงิน
หลังจากได้เงินมาหนึ่งพันบาท ลุงมารู้ความจริงตอนหลัง
เพราะว่ามีลูกค้าอีกคนนึงที่เขามาซื้อเฉาก๊วย
แล้วเขาก็ถามลุงว่าเออได้เงินห้าพันหรือยังลุงบอกว่าได้แล้วได้มาพันหนึ่ง
ลูกค้าคนนั้นบอกว่าไม่ใช่แล้วลุง มันต้องห้าพันคือยังไงไม่มีทางหรอก
ที่เขาแบบจะจ่ายแค่พันเดียวก่อนลุงโดนโกงแล้วล่ะ
ก็เลยพาลุงนะเขาพาลุงให้เอาสมุดบัญชีของลุง
ไปปรับยอดที่ธนาคารเพราะมันจะเห็นไงว่าตกลงเข้าเท่าไหร่กันแน่
ตัวเลขในบัญชียืนยันชัดเจนนะครับว่าลุงได้เงินเข้าบัญชีเนี่ยห้าพันบาทนะฮะ
จากทางเงินเยียวยาห้าพันบาทเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันเนี่ยเข้ามาห้าพันเต็มเลย
หลังจากนั้นถูกโอนเข้าไปบัญชีอื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ไอ้หนุ่มคนนั้นมันบอกว่าเดี๋ยวผมจะใช้คืนสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
มันหายไปยี่สิบห้าบาทเพราะว่ามันเป็นเศษเรื่องของค่าธรรมเนียมการโอน

ลุงก็เหลือเงินในบัญชีอยู่หนึ่งพันบาท
วันนั้นที่ผู้ชายคนนั้นบอกว่าเดี๋ยวผมกดให้เนี่ย
ก็เลยกดหนึ่งพันบาทออกมาให้ลุงไง
ก่อนจะกดให้ลุงหนึ่งพันตัวเองโอนออกไปก่อนไง
ตั้งใจว่าโอนสี่พันนั่นแหละแต่เขาหักไปยี่สิบห้าบาทค่าธรรมเนียมการโอน

ลุงบุญไหลบอกว่านาทีที่รู้ว่าโดนโกงตอนนั้นรู้สึกแข้งขาอ่อนไปหมด
ถามว่าโกรธไหมโกรธมากโกรธจนแทบจะกินเลือดกินเนื้อได้เลย
ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมาหลอกกันได้ขนาดนี้
หลังเกิดเรื่องวัยรุ่นคนนี้โทรมาขอโทษ

แล้วบอกกับลุงว่าผมจะขอผ่อนคืนอาทิตย์ละหนึ่งพันได้

แต่ลุงบอกไม่ยอมนะฮะลุงไม่ยอม
ช่วงสายที่ผ่านมาครับตำรวจสพปากช่อง
คุมตัวได้แล้วครับผู้ชายคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ชื่อว่านายพัฒนาอายุยี่สิบเอ็ดปีแข้งขาอวัยวะทุกอย่าง

ยี่สิบเอ็ดเอง ใช่ฮะเดินเหินได้ตาดีหูดี แขนขามีเรี่ยวมีแรงหมด

นี่ครับลุงก็มาที่สพปักช่องด้วยนะครับ

นายพัฒนาได้นำเงินมาคืนให้กับลุง๑๗๐๐บาทเป็นเงินสด
แล้วก็โอนเงินที่เหลืออีกสองพันสามร้อยบาทรวมแล้วสี่พันบาท
เข้าบัญชีลุงนะฮะได้รับครบเรียบร้อยแล้ว
หลังจากเดิมบอกว่าผมจะขอผ่อนได้ไหม
โทรมาผมจะขอผ่อนอาทิตย์ละพันได้ไหมครับลุง

ลุงก็ไม่ยอมมาเจอกันที่ตำรวจนี่
รีบเอาเงินมาคืนเลยทั้งเงินสดทั้งโอนให้
ได้เงินคืนแล้วลุงก็บอกก็ให้อภัยกันแล้วกัน
ไม่เอาเรื่องเอาราวแต่ลุงก็เตือนผู้ชายคนนี้ไปว่า
อย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกอายุก็ยังน้อย
ให้หางานทำงานซะอย่าไปหลอกใครเขา
ลุงบุญไหลยังกล่าวขอบคุณนะฮะแบบทั้งน้ำตาเลยนะฮะ
ถึงทุกคนที่มาช่วยเหลือโดยบอกว่าถ้าไม่มีคน
ที่เป็นคนที่เป็นพลเมืองดีจริงทุกคนเนี่ยยื่นมือเข้ามาช่วย
ลุงก็คงยังถูกหลอกอยู่ แล้วไม่รู้จะเอาเงินคืนได้ยังไงด้วย ใช่ อืม
ทุกคนที่จะช่วยผมนะ ขอโทษทีครับ สาธุ ขอเทวดาช่วย

ลุงอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วยังทำมาหากินใช่ไหม
ยังไปขายเฉาก๊วยเนี่ยโอ้โหนี่อายุยี่สิบเอ็ด

ลองฟังดูนะนายพัฒนาเนี่ยเขาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวนะ
บอกว่าตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดจะเอาเงินลุง
แต่พอดีทางบ้านผมมีปัญหาเรื่องเงิน
มันก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบ
ผู้สื่อข่าวถามว่ายอมรับไหม

เจ้าตัวบอกว่าอย่าเรียกว่าโกงเลยครับ

เรื่องนี้มันเป็นแค่คดีรักทรัพย์

ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอา เอาเป็นว่าตอนนี้อยู่ต่อหน้าคุณลุงแล้ว
มีอะไรอยากจะบอกกับลุงไหม

แต่ตอนแรกเนี่ยที่ ลงทะเบียนให้ลุงเนี่ย
ไม่ได้มีเจตนาว่าจะทำ
ก็ขอโทษคุณลุงนะครับที่ ไม่ได้บอกว่าเอาเงินไป
จริงก็ตอนแรกที่ลงทะเบียนให้ลุงเลยนะ

ไม่ได้มีเจตนาว่าจะเอาเงินของลุง
แต่พอดีวันที่ลุงจะได้พอดีนั้น
ที่บ้านเกิดว่ารถยางยังเสีย
ก็อารมณ์ชั่ววูบนะ นี่
นี่คือข้ออ้างของวัยรุ่นคนนี้
ผมไม่ได้โกงผมแค่รักทรัพย์

ได้ฟังคำขอโทษแล้วก็ไม่ติดใจอะไรนะคะ
แล้วคุณลุงก็เลยบอกว่าให้ลุงเป็นเหยื่อรายสุดท้ายนะ
อย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะ อืม คือว่าให้ลุงเป็นคนสุดท้าย
อย่าไปทำไปอีก มันแฉข่าวไปทั่วมันหมดแล้วไปรู้ถึงในอายถึงนั่นอยากจะให้หยุดซะ หางานทำซะให้เป็นคนขยันลูก อยากจะให้เป็นคนขยันหางานทำให้ลุง
นี่เป็นคนสุดท้ายซะ อย่าไปทำแต่นี่ต่อไปอย่าไปทำเลยลูก อืมคุณลุงแกก็น่ารักนะได้เงินคืนเรียบร้อยนะคะ
คุณผู้ชมหลายท่านส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊คบอกว่า
อยากให้คุณลุงทวงเฉาก๊วยคืนด้วย
ที่ให้กินฟรีไปตั้งหลายถ้วยขอคืนได้ไหม
นี่ถ้าผมเป็น ผู้ชายคนนี้นะผมอายนะพูดตรงนะ
อ้างจริงนะอ้ายแบบแทบแทรกแผ่นดินหนีเลยนะ

เพราะว่าเรื่องนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล

เขาก็เลยพาลุงเอาสมุดบัญชีไปปรับยอด
ว่าได้เงินคืนครบถ้วนแล้วนะอะไรแบบนี้นะคะ

คนไทยใจดีไม่ทิ้งกันและช่วยเหลือกัน
มีคนใจดีโอนเงินไปช่วยเหลือคุณลุง
ตอนนี้บัญชีของคุณลุงมีเงินหนึ่งแสนเจ็ดพันบาทกว่า
ร้องไห้เลยบอกว่าโอ้โหขอบคุณทุกคนมาก

ทั้งชีวิตลุงคงหาไม่ได้ด้วยซ้ำ

ขายเฉาก๊วยได้วันละไม่กี่สิบบาทอะ

นักข่าวตำรวจชาวบ้าน
เฉาก๊วยเลยครับ

กินเฉาก๊วยไปด้วยนะคะเรา

หน้ากากลงยัน ณปัดตลอด
สบายแล้วเขาสบายของเขาแล้วล่ะคุณสุดปรีดาเนี่ย
ส่วนคนก่อเหตุนายพัฒนาเนี่ยค่ะ
สารพิพากษาลงโทษปรับหนึ่งหมื่นบาท
เหลือปรับ ห้าพัน บาท
และให้จำคุกสามเดือน
จำคุกให้รอลงอาญาหนึ่งปีค่ะ นี่ไง นี่ไปหลอกเอาเงินเขาสี่พันใช่ไหม
สารท่านสั่งปรับหมื่นนึงนี่เยอะกว่าเดิมอีกนะลดให้แล้วยังห้าพันยังโดนห้าพัน
ถูกนะท่านที่ลงทะเบียนได้ไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่หรือว่าเงินเข้ามาแล้ว
แล้วมีคนมาอาสาดูแลช่วยเหลือให้แล้วได้เงินไม่ครบห้าพันบาท
ท่านอย่าไปเชื่อเด็ดขาดนะฮะ เขาจ่ายให้ครบห้าพันบาทนะครับ
มีแค่ว่าได้หรือไม่ได้ใช่อย่าไป คุณได้แค่นี้นะเขาจ่ายให้แค่นี้
อย่าไปเชื่อนะถูกหลอกถูกหลอกนะฮะ ใช่อันนี้เป็นตัวอย่าง
เป็นกรณีศึกษาจริงจริงนะคะ ใช่ค่ะ นี่ไปหาตำรวจใกล้ใกล้บ้านเลยนะครับ